สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาหารกับอากาศนั้นเนี่ย
เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิต ช่วงนี้คนไทยเจอทั้งเรื่องอากาศพิษ
เจอทั้งเรื่องอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษ สองเรื่องสองประเด็น
ประดังเข้ามา เอาเรื่องอากาศก่อน เรื่อง ฝุ่นพิษคลุมเมือง
เคยเป็นข่าวใหญ่มาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา กลับมาอีกทีนึง
มาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ในช่วงนี้ สองสาม วันติดต่อกันมาแล้ว
เพราะว่าสื่อเขาให้ความสำคัญ เนี่ยฝุ่นตลบกรุง ยี่สิบเอ็ด จุด
คอลโลมอร้อมคอก แต่ว่าสภาพล่าสุดก็ดีขึ้นมาแล้ว
นายกสั่งเข้ม ลดควันดำ โรงงานกับพื้นที่ก่อสร้าง
แพทย์เตือนภัยพิบัติฝุ่น ชี้กระตุ้นโรคหลอดเลือด
สาเหตุของฝุ่นพิษนั่นผมก็จะมาถึงวันนี้
คนเข้าใจแล้วว่ามันมายังไง มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
อันดับแรกเลยก็คือเรื่อง ความกดอากาศ
อากาศเย็นมาปิดทับ มันทำให้หมอกควันซึ่งเป็นหมอกเล็ก
ฝุ่นเล็กเนี่ย มันลอยขึ้นข้างบนไม่ได้
อากาศมันปิดทับไว้ไม่มีลมว่าอย่างนั้นเถอะ
สภาพแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี ช่วงใกล้ๆหน้าหนาว
ไปจนถึงช่วงต้นปี ปลายปีถึงต้นปีเนี่ยเกิดทุกปี
ถามว่าทำไมแต่ก่อนมันไม่เกิดเกิดครับ
แต่ก่อนไม่มีเครื่องวัดไง เราก็เข้าใจว่าอ๋อ
ที่ดูมันคลึ้มมัวมัวซัวเนี่ย เป็นเป็นหมอกจากอากาศ
แล้วมันเกิดทุกปีเนี่ยปีนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเข้ามา
แล้วก็จะลามไปจนถึงช่วงต้นปี
อันที่สองมันเกิดจากฝุ่นท่อไอเสียรถยนต์
โดยเฉพาะรถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล
ซึ่งเขาบอกว่ามันเผาไหม้ไม่หมดเผาไหม้ไม่สะอาด
รถติดมันก็ตกค้าง กรุงเทพเนี่ย
มีรถที่ใช้ดีเซลกว่า สามล้านคันนะครับ
ฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุที่สอง
สาเหตุที่สามฝุ่นจากการก่อสร้าง
ทั้งเรื่องก่อสร้างทั่วไปแล้วก็ โดยเฉพาะก่อสร้าง
รถไฟฟ้าเส้นทางรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพ
เยอะแยะไปหมดตอนนี้ แล้วก็สี่
ฝุ่นที่เกิดจากการเผา ไม่ว่าจะเป็นการเผาไร่อ้อย
ในช่วงฤดูตัดอ้อยเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเผา
ไม่เผาเขาลำบาก ทำงานยาก
เผาสั่งข้าวโพดอันนี้เขาก็ต้องเผา

ฉะนั้น เมื่อรู้ประเด็นอย่างนี้ลองมาดูแต่ละเรื่องสิ
เรื่องอากาศปิดอากาศกดทับ

มันเป็นเรื่องของธรรมชาติและมันจะมาทุกปีอย่างที่ว่า
แต่สิ่งที่มนุษย์จะช่วยแก้กันได้
ข้อสองข้อสามข้อสี่
ข้อสอง เรื่องน้ำมันดีเซล
ถ้าเราช่วยกัน กวดขันไม่ให้ลดควันดำ

แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเราก็
เราก็กวดขันกันเป็นพัก

ความหวังสูงสุดก็คือว่า

ประเทศไทยเนี่ยน้ำมันดีเซลที่กลั่นออกมา
จะใช้มาตรฐานเขาเรียกว่ายูโรสี่ยูโรห้า
คือคุณภาพของน้ำมันมันจะดีขึ้น

อากาศที่ออกมาจะสะอาดขึ้น
นี่คือความหวังเขาบอกอีก สองสาม ปีเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้แต่ต้องทำใจนะ
เพราะถ้าน้ำมันดีเซลมาตรฐานยูโรสี่หรือยูโรห้า

กลั่นน้ำมันจะต้องใช้เงินแพงขึ้น

แล้วในที่สุดมันจะทำให้น้ำมันดีเซลราคาแพงขึ้น

การขนส่งสินค้าก็แพงตาม
พอการสินขนส่งสินค้าแพงตาม
ราคาสินค้าจะต้องขยับขึ้น

เพราะถ้าปล่อยให้น้ำมันเบนซินเป็นอย่างนี้น้ำมันดีเซนเป็นอย่างนี้
เราก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้
ถึงเวลานั้นคนไทยต้องทำใจว่า
ราคาสินค้ามันจะต้องแพงขึ้น
เพราะรถที่ขนส่งสินค้าส่วนใหญ่เป็นรถใช้ดีเซลเกือบทั้งนั้น
ถัดมาเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้า

ถึงแม้ว่าเขาจะมีมาตรการไปฉีดน้ำฉีดเนิ้ม
นั่นมันก็ แก้ปัญหาไม่ได้หรอก

พอถึงอีก สามสี่ ปีข้างหน้าทุกสายก่อสร้างเสร็จหมด
แล้วพอรถไฟฟ้าก่อสร้างเสร็จหมด
เขาก็คาดหวังกันว่ารถบนท้องถนน

เพราะคนไปใช้รถไฟฟ้าไปไหนก็สะดวก
ออกมาจากท่อไอเสียมากเนี่ย
อันนั้นก็จะแก้ได้ในระยะหนึ่ง

รถไฟฟ้าเสร็จคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น

ตรงนั้นเนี่ยจะแก้ได้ส่วนหนึ่ง
ส่วนเรื่องการเผา ที่ผมบอกว่าวิถีชีวิต ของคนปลูกข้าวโพด
ของคน ชาวไร่อ้อย เขาต้องเผา
ตอนนั้นจะไปห้ามกันยังไงก็ดูกันไปเถอะ
แต่ว่าเรื่องของคนในกรุงเทพเนี่ยมันจะดีขึ้น

ว่าเราจะต้องเผชิญปัญหานี้

ตอนนี้หมอเขาก็ได้แต่เตือนว่า มันจะเกี่ยวข้องกับ โรค

มันลามไปถึงโรคที่เป็นข่าวว่าโรคหลอดเลือดด้วย
ตอนนี้ก็ถึงคราวจะต้องระมัดระวังกัน

มาถึงเรื่องของอาหาร ที่ได้ขีดเส้นใต้ต่อเนื่องมาตลอดก็คือว่า
เรื่องของสารพิษสามตัว
ผู้ตรวจการแผ่นดินทำหนังสือไปส่วนราชการแล้วว่า
สิ้นปีนี้ จะต้องยกเลิกจะต้องแบนห้ามนำเข้าห้ามใช้เด็ดขาด
กระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีอนุทินก็เห็นด้วย
จะให้แบนก่อนสิ้นปีหรือภายในสิ้นปีนี้
คณะกรรมธิการที่สภาผู้แทนราษฎรทุกพรรครวมอยู่ในนั้น
เขาก็เห็นด้วยว่าต้องแบนสารพิษสามตัว ภายในสิ้นปีนี้
นี่เราก็มีความหวังอย่างนี้ เพราะว่าดูเหมือนว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันหมด
แต่ว่า วันนี้มีหนังสือพิมพ์พาดหัวนี้ครับ เผยหนังสือรองปลัดแฉรัฐมนตรี
ขวางการแบนสามสารพิษ นี่เป็นข่าวใหญ่ ข่าวนี้มายังไงฮะ
ไปดูจากเพจของคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
โรงพยาบาลจุฬาหมอคนนี้เขาต่อสู้เรื่องนี้ ต่อสู้มานาน แล้วใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
ท่านบอกว่ามีหนังสือราชการลงนามโดยรองประหลัดกระทรวงเกษตรคนหนึ่ง
ชื่อดุจเดือนสสนาวิน รองปลัดเกษตรกระทรวงเกษตรคนนี้
บอกว่า ในหนังสือเนี่ย มีความชัดเจนว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
เห็นว่าควรจะดำเนินการตามมติคณะกรรมการวัตถุอันตราย
ในการให้จำกัดการใช้วัตถุอันตรายสามตัวพาราควอตไกลโฟเซตและคลอไฟลิฟอส
แล้วได้มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตรจัดทำและดำเนินการตามมาตรการจำกัด
นี่เขาถึงตีความตามที่หัวข่าวว่า ตามหนังสือฉบับนี้แปลว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
เห็นด้วยให้ดำเนินการตามที่คณะกรรมการสารพิษอันตรายเขาเสนอมา
ก็คณะกรรมการสารพิษเขาเสนอให้ยืดเอาไปก่อน แล้วทุกฝ่ายรัฐมนตรีสามคน
ควรจะแบนภายในสิ้นปีแต่ปัญหาคือคณะกรรมการวัตถุอันตราย
บอกว่าให้ใช้ต่อไปอีกแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ไปเห็นด้วยบอกให้ดำเนินการ ตามข้อเสนอของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
อันนี้ก็ก็เลยตีความว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไปขวาง
คนไทยลุ้นเรื่องนี้กันมากนะครับ
เพราะวันนี้คนรู้แล้วว่าที่เราไปกินผักกินผลไม้
มันมีสารพิษปนเปื้อนทั้งนั้น มันตายผ่อนส่ง
คนเขารู้แล้วว่าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยสุขภาพเขาแย่
เวียนเข้าเวียนออกโรงพยาบาลไปหาหมอกันไม่หยุดไม่หย่อน
เพราะเราบริโภคสารพิษเข้าไปแล้วยังต้องมาสูดอากาศพิษปนเข้าไปอีก
เรื่องนี้ จำเป็นแล้วครับที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
จะต้องเข้มทั้งสองเรื่องไปพร้อมๆกัน
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณปุ้ยครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ฟังแล้วก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ
เพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องไกลตัวหมดเลยอะ
อย่างที่บอกไปนะคะสองอสำคัญที่สุดก็คืออาหารกับอากาศ
แต่ว่าครั้นจะเอาอาหารและอากาศเป็นพิษเข้าไปในร่างกายเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เมื่อสักครู่ฟังอาจารย์พูดถึงเรื่องปัญหาฝุ่นควันพิษเนี่ยนะคะ

คือวันนี้สภาพอากาศโดยรวมกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
ทางประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น
ยกเว้นทางภาคตะวันออกที่ฝนจะน้อยกว่าภาคอื่น